ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะยอดผู้ป่วยโควิดสะสมของไทย
ลุสองร้อยรายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้วันเดียวเจอไปสามสิบกว่ารายเป็นผู้ป่วยใหม่ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

หลังจากที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์บริหาร
สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ

โดยบอกว่าจะมีการพิจารณามาตรการเยียวยา
ผู้ได้รับผลกระทบจากมติคอรมอ
ในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรค
พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยยังอยู่ในระยะที่สอง
แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ในมาตรการระดับสามแล้ว
ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ไปถึงจุด
ที่ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้
ก็ต้องยกระดับเป็นระยะสามแน่นอนค่ะ
สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือเราก็เตรียมการระดับที่สาม
มาตรการที่สี่ของผมที่สั่งวันนี้ก็คือว่าเตรียมการเรื่องสถานที่
เรื่องเตียงสถานที่ปัจจุบันสถานที่ต่อไปอาจจะต้องใช้โรงพยาบาลทหาร

โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลบางโรงพยาบาล

มันต้องใช้เป็นสถานที่คาเรนทีนเพิ่มเติมขึ้น
อันนี้ต้องเก็บข้อมูลในตอนนี้แล้วล่ะนะ
เพราะเมื่อถึงเวลาแล้วพอยกระดับสามเขาเนี่ยมัน
เพราะฉะนั้นคำว่าปิดประเทศ

ที่ทำกันปัจจุบันเนี่ยผมไม่เรียกว่าปิดผมเรียกว่าเป็นมาตรการเข้มข้นในเรื่องของมาตรการสกัดกั้น
คนเข้าออกมีการตรวจตาท่ารถท่าเรือมันเป็นมาตรการระยะที่สามอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นบางทีก็ใช้คำพูดเลยไปนิดนึง
ก็คือว่ามาตรการในการทำงานของเจ้าหน้าที่ยกระดับตัวเองเป็นสามแล้ว
แต่ว่าสถานการณ์ของเรายังไม่เข้าระยะสามนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการปิดสถานบันเทิง
ร้านนวดแผนไทยโรงหนังฟิตเนสในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

นายธนากรสวัสดิ์ชัยเจ้าของแฟร์ฟิตเนสนะคะ
ก็บอกว่าเขาจะใช้ช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันที่ต้องปิดฟิตเนสไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ปรับปรุงร้านทำความสะอาดแล้วก็เตรียมพร้อมในการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ
รวมทั้งจะไปพูดคุยต่อรองเจ้าของคอนโดขอลดหย่อนค่าเช่าด้วย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลเยียวยาผู้ประกอบการตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
เหมือนกันกับพนักงานนานร้านนวดแผนไทย
ได้รับผลกระทบเหมือนกันเลยไม่มีงานเลยค่ะ
เพราะว่าโดนพักงานกันหมดเขาก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าสิบสี่วันที่เหลือเนี่ย
จะไปทำอะไรดี ด้านกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็รายงานตัวเลขของผู้ป่วย โดยมีเพิ่มมาทั้งหมด สามสิบห้า รายด้วยกันค่ะ
แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกยี่สิบเก้ารายเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ป่วยเดิม
ที่มีการแพร่ระบาดจากสนามมวยและสถานบันเทิงนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หกรายค่ะ
แบ่งเป็นคนเดินทางกลับจากกัมพูชาหนึ่งราย

ทำงานใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสกับชาวต่างชาติสี่ราย
อย่างพนักงานต้อนรับบริกรแล้วก็นิติบุคคลคอนโดนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายตอนนี้รอการสอบสวนโรคเพิ่มเติมอยู่
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วและแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้

ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมของเราตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง รายนะคะ
รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย

ส่วนกลุ่มที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล

มีผู้ป่วยชาวไทยอายุสี่สิบเก้าปีที่สุราธานี
แล้วก็มีชาวเบลเยี่ยมวัยหกสิบเจ็ดปี

ส่วนผู้ป่วยหนักรายเดิมที่สถาบันบำราชนราดูล
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาของทีมแพทย์ค่ะ

เขามีการใช้มาตรการของตัวเองเหมือนกันนะครับ

แน่นอนก็กระทบกับไทยในฝั่งของมาเลเซียนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้วันแรกคุณผู้ชมนะฮะมาเลเซียมีการสั่งตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอำเภอสุไหงโกลกที่นราธิวาสก็คุมเข้มไม่อนุญาตให้ชาวมาเลเซียเดินทางออกนอกประเทศทุกกรณี ส่วน
เข้าออกต้องกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวผ่านทางแอปพลิเคชัน
โดยภูมิในการท่ากาศยานบุรีรำได้เปิดเผยว่ามาตรการดังกล่าวนั้น
ทางสนามบินได้ทำอย่างเข้มข้นแบบนี้ไม่ละเว้นทุกกรณี
ที่ผู้โดยสารกรอกนั้นจะเป็นฐานข้อมูลในการติดตามหาตัวบุคคลได้ง่าย
นะฮะกรณีผู้โดยสารที่เข้ามาแล้วเกิดการติดโรคจะได้สอบสวนขยายผลได้
จากนี้มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะสนามบินปิดหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งเป็นการเข้าใจว่าว่าปิดไปแล้วไม่ได้หมายถึงไม่ให้คนเข้าเมือง
แต่ว่าเขามีการคัดกรองคนเข้มข้นตั้งแต่สนามบิน
และสนามบินยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
ส่วนที่พิสุนุโลกนะครับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด๑๙
ทำให้การท่องเที่ยวทุกแห่งตอนนี้ต้องมีการปรับตัว
เพื่อลดผลกระทบที่จะได้จากเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เช่นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่
วัดดังประจำจังหวัดที่พิสุนโลก
ที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
นักท่องเที่ยวยังคงเดินทางไปกราบไหว้อยู่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทางวัดมีการปรับเปลี่ยนเวลาปิดเปิดนะฮะจากเดิมเนี่ยนะเปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบได้ในวิหาร
ก็คือเป็นหกโมงครึ่งตอนเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ
จากนี้ทางวัดได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็เตรียมจุดล้างมือเจลแอลกอฮอลต่าง
ให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อความสะอาดและปลอดภัยด้วยครับ